เอาละครับคุณผู้ชมอาจารย์ปอรออยู่แล้วในเลขคลิกชีวิต
วันนี้รับหน้าที่ไปคุยกับอาจารย์ปอ

คุยเรื่องเลขไหนคนโสดไม่ควรใช้
เลยอยากขอตัวไปคุยกับอาจารย์เลย
อยากจะรู้ว่ามีเลขอื่นอะไรไหมที่

ไม่อยากเปลี่ยนเอาเบอร์อะไรมาใส่ได้บ้างไหม
ทำไมยังโสดยอมมีคู่
ว่าจะคว่างโทรศัพท์ทิ้งดีเป็นการแก้ปัญหา
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งคุยกับอาจารย์ปอให้เรียบ
ไปฟังก่อนนะคะติดตามเลขคลิกชีวิตค่ะ

เลขคลิกชีวิตมาแล้วทุกวันจันทร์นะคะ

หลายคนประสบปัญหาอยู่โดยเฉพาะผู้หญิงนะคะ
สวยเก่งแต่ไม่มีแฟน
หรือว่าบางคนเลิกกับแฟนง่ายคบกันแป๊บเดียวนะคะ
อาจจะมีอุปสรรคอะไรเกี่ยวกับตัวเลขอยู่หรือเปล่า
ต้องมาถามอาจารย์ปอเลยวันนี้รออยู่แล้วนะคะ
สวัสดีค่ะอาจารย์ปอ สวัสดีค่ะคุณดาว
เป็นยังไงคะสวยเก่งแต่ไม่มีแฟนเนี่ย
ถ้าบอกสวยเก่งแต่ไม่มีแฟน
ต้องนึกถึงเลข หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่ว่า หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง เป็นเลขไม่ดีนะคะ

เลขหนึ่งเป็นตัวแทนของดวงอาทิตย์
ดวงอาทิตย์ส่องสว่างอยู่ที่ไหนก็โดดเด่น

เลขเก้าเป็นตัวแทนของดาวดาวเกรด
ดาวที่จะเน้นไปในเรื่องของความทันสมัย ค่ะ

และยังไปเกี่ยวข้องกับเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วย
ในเมื่อสองตัวเลขนี้รวมกัน
จะทำให้ character ของผู้ใช้เลข หนึ่งหนึ่งเก้า เป็นแบบนี้ค่ะ ค่ะ
มีความเป็นผู้นำ กล้าเผชิญหน้า ไม่เกรงกลัวอะไร อืม ค่ะ
เรามีความคิดเป็นหลักนี่เป็นคนที่มีวิสัยทัศน์กว้าง
โลกเขากว้างเนื่องจากความสามารถทางด้านภาษา
จะ สืบหาข้อมูลทั่วโลกได้ง่ายๆ โลกกว้างแล้ว ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าคนรอบตัวอาจจะตามเขาไม่ทัน
ในเรื่องของการเข้าสังคม
คนกลุ่มนี้ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง จะเป็นคนกลุ่มที่ฉลาดอยู่แล้ว

กระแสสังคมอะไรมาทันสมัยรู้จักหมด
ดังนั้นเขาอยู่ตรงไหนเขาก็จะเด่นขึ้นมา
คนที่จะเข้าถึงเนี่ยกลัวสิทั้งสวยทั้งเก่งขนาดนี้
ก็มีข้อเสียนะคะสำหรับคนกลุ่มนี้ค่ะ
ข้อเสียแบบที่เราพูดกันแบบเห็นกลางๆเลย
ก็คือว่าเขาจะเป็นคนที่มั่นใจ
จะใช้คำว่ามั่นใจไร้สติก็ได้
คือมั่นใจเกินไป อ้อ ค่ะ เกินไปบางครั้งไม่ฟังใครเลย
ค่ะ จะดูมีเสน่ห์เนาะ แต่อันนี้ไม่ฟังใครเลยเพราะเขาเก่ง อาถูกต้องเลยค่
ค่ะ แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งความคิดแปลกแหวกแนวมาก
ความคิดล้ำไปไปกว่าคนรอบตัวเนี่ยหลายก้าวมากเลย
พอจะกลับอธิบายก็ไม่มีใครเข้าใจเขาหรอก
คนที่จะถามก็ไม่กล้าถามเพราะเขาเก่งเกินไป
อันนี้ยิ่งเข้าถึงยากไปใหญ่ ใช่ นี่คือข้อเสียนะคะ
เลขนี้อาจจะดูเข้าถึงยากหน่อย
แต่พอมีแฟนแล้วจะอยู่กับเรานานไหมนะสิ
ความรักของคน หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง สวยเก๋เท่ฉลาด ค่ะ
แต่ความอ่อนหวานละมุนละมัยจะขาดตรงนั้นไปค่ะ
ผู้หญิงต้องมีความอ่อนหวานละมุนละมัย

ก็น่าจะเป็นส่วนที่ทำให้ผู้ชายที่เข้ามาจีบเนี่ย
คิดแล้วคิดอีกจะจีบเขาได้ไหมฉลาดก็ฉลาดขนาดนี้ ค่ะ
แถมยังไม่อ่อนหวานอีก นะคะ

พอได้เป็นแฟนกันแล้วสมมุติผู้ชายคนนั้นตั้งใจจีบแล้ว
กันแล้วมีความสัมพันธ์สนิทสนมกันแล้ว ค่ะอืม
อยู่กันไปจะรอดไหม

ผู้หญิงคนนี้เป็นผู้หญิงที่เก่งฉลาดล้ำสมัย

ผู้ชายส่วนใหญ่ชอบผู้หญิงฉลาดก็จริง
แต่ในข้อแม้และในวงเล็บว่า ว่า

ก็ต้องอยู่ด้านหลังสักนิด นึง ใช่ ค่ะ แล้วก็
ผู้ชายส่วนใหญ่ก็ยังต้องการความอ่อนหวาน
ความดูแลในลักษณะของแม่บ้านดูแลสามีอยู่ดีอะเนาะค่ะ
เลขหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเป็นเลขที่ดี เป็นเลขที่ดีในเรื่องของความฉลาด หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง

ความกว้างในด้านทัศนคติด้วยนะคะ
แต่ว่าถ้าเรามองแบบไม่อคติเนาะ ค่ะ

มาอยู่ในครอบครัวเป็นภรรยา ดูแลลูก
ช่วยกันทำมาหากิน เพราะเขาฉลาดนี่
ทำมาหากินได้นี่หาเงินหาทองเก่งนี่

สำหรับบางคนที่อยากใช้เลข หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง เนี่ย

แต่คุณยังขาดความอ่อนหวาน
ดังนั้นค่ะในเบอร์โทรศัพท์ หก

เราก็จับเลขเสน่ห์เมตตามหานิยม
หรือเลขความอ่อนหวานใส่เข้าไปนะคะ

เขียนซักนิดหนึ่งครับ๒๒๒๒๔๒๖๓๖๔๖และ๖๖ค่ะ

คือเลขเลขตัวเดียวกันแหละ นะ ค่ะ
เพื่อที่เป็นการไปสร้างความสมดุลของเบอร์โทรศัพท์
เพื่อให้พลังเลขของความเก่งก็เด่นชัด
ของความอ่อนหวานก็ยังมีอยู่ในตัว
จะได้ไม่มีปัญหาครอบครัวและปัญหากับแฟนค่ะ
วันนี้ขอบคุณอาจารย์ปอด้วยนะคะสำหรับคำแนะนำนะคะ

อาจารย์ปอยังอยู่กับเราทุกสัปดาห์นะคะ
โดยเฉพาะมีหนังสือมาแจกทุกสัปดาห์เหมือนกันหลังจากนี้นะคะ
ส่วนสัปดาห์หน้ามาดูกันต่อ
กลุ่มเลขตัวไหนที่ดูจากหมายเลขโทรศัพท์แล้ว
ยังใช้ได้อยู่ไม่ต้องเปลี่ยนนะคะ
ถือว่าเป็นกลุ่มตัวเลขที่ปลอดภัยไร้กังวล
เดี๋ยวมาติดตามวันจันทร์หน้ากับเลขคลิกชีวิตค่ะ